เชิญยิ้มของพี่เจี๊ยบ เชิญยิ้มมาจิ้มอะไรเนี่ยเจี๊ยบเชิญ
ยิ้ม เสียวเต็มตีน คืออยาก

เดี๋ยวพี่จิ้มพี่จิ้มนี่คือ
เขาใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย อะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เลยเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบนะคะ คนละเรื่องเดียวกัน
จนแตกลายอาหารใหม่แล้วตอนนี้ชื่อตีนเต็มครก ไม่คุณผู้ชมคือตีนเป็ด
ตีนไก่นะ ตกใจนะคะเนี่ยค่ะ เอออันนี้เป็น signature ของร้านเขาพี่เจี๊ยบบอกว่า
อาหารที่เพิ่มมาก็คือส้มตำอาหารรสแซ่บแซ่บเต็มครกไปเลยจ้ะ
กระแสตอบรับค่อนข้างดีลูกค้าเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศเลย
นี่คุณผู้ชมอย่างล่าสุดมาจากเยอรมนี โอ้ต่างประเทศเลยเหรอ
มาจากสวีเดนเออไม่ธรรมดานะเพื่อมาชิมอาหารที่ร้านพี่เจี๊ยบโดยเฉพาะ
แล้วก็เจ้าตัวบอกว่าซึ้งใจมากเลยแล้วลูกค้าประจำมาแล้วมาซ้ำนะ
มาอยู่เรื่อยสงสัยติดใจในรสชาติ เออต่อคิวค่ะ
พี่เจี๊ยบเขาบอกว่าอะไรป่ะส่วนหนึ่งพี่เจี๊ยบเขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเจ้าที่ที่อยู่บริเวณหน้า
อันนี้เราก็เชื่อ เราไปกันมาแล้ว เขาบอกว่าอันนี้ช่วยบันดาลเรื่องทรัพย์ให้อย่างต่อเนื่องเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เจี๊ยบกันหน่อยค่ะ ยิ้มค่ะ
ที่แปลงนี้ไปอยู่แล้วมันรู้สึกดีนะครับตั้งแต่ยังไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเรารู้สึกว่าใครไปไม่ไม่ใช่ตัวเราเองนะครับ
เพื่อนไปหรือใครไปก็แล้วแต่ถ้าไปจะรู้สึกรักที่แปลงนี้ ไปไปแล้วก็กลับไปแล้วก็ต้องมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลายครั้งเราก็วัดจากตรงนี้นะครับพอมาเป็นร้านอาหารเสร็จปั๊บเออมันก็ทุกคนก็มาบางคนมาอาทิตย์หนึ่งสองสามวัน
เพื่อเพื่อเพื่อจะมาที่แปลงนี้เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ก็ผมเชื่อว่า ช่วยได้
รายการฮามไม่จำกัดจัดเต็มทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะวันเสาร์บ่ายโมงตรง
ไม่ซ้ำเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้อารมณ์ดีกันทั่วหน้าเลย
แบบว่ากินเตี๋ยวเต็มตีนอยู่แล้วก็แบบว่าเปิดไทยรัฐทีวีของเราไปด้วย
ประกอบกันไปเลยนะคะคุณผู้ชม